ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้หลายคนก็มีการปาร์ตี้กัน
ใช่ ดื่มกันอ่าแต่ว่ามีกลุ่มเพื่อนสามคนนะคะ
ชื่อว่าอามต้องนบ
เขาดื่มเหล้ากันหลังจากนั้นเมามาก
ชวนกันไปเที่ยวงานกาชาติคนเยอะ
หันมาเจอหน้ากันเอ้าเป็นใครอะ

ทั้งที่เป็นเพื่อนกันดื่มมาด้วยกันจนเมา
หันมาเจอหน้ากันจำกันไม่ได้ต่อยกันนัวเลยค่ะ
สรุปสุดท้ายแล้วนายนบถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาล
เพราะเลือดอาบหน้าส่วนอีกสองคน
ต้องไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะคะ
ประมาณยี่สิบปีสองคนอยู่ในอาการมึนเมา
แต่ยังได้สติพอพูดคุยได้เล็กน้อยหนึ่งคน
ในขณะที่อีกคนไม่ใส่เสื้อสักลายเต็มตัว
เมาจนไม่รู้เรื่องนอนอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนกู้ภัยอโศก
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
สอบถามเพื่อนทั้งสองคนที่ขึ้นกระบะตำรวจอยู่
ทราบว่าชายที่นั่งอยู่ชื่อว่า

ชื่อเล่นอามอายุยี่สิบปี
ส่วนอีกหนึ่งคนสักลายเต็มตัวนอนไม่ได้สติ
ชื่อต้องเป็นเพื่อนกับอามนั่นแหละ

คนนี้อามต้องนบกินเหล้าขาวด้วยกันอยู่ที่บ้านค่ะ
ช่วงค่ำทั้งหมดชวนกันออกเดินทางนะคะ

คนนี้ชกต่อยกันเองนัวเลย
ระหว่างนั้นในอามกับนบ
เจ็บหนักหน่อยตีกันหนักหน่อย
นบได้รับบาดเจ็บเลือดอาบหน้าเลย
จมกองเลือดอยู่ในจุดเกิดเหตุ
พลเมืองดีแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบ
กู้ภัยก็นำตัวนบส่งโรงพยาบาลนะคะ

เมาหนักเลยจนถึงขั้นจำหน้ากันไม่ได้

หรือเกิดจากการพูดไม่เข้าหูกัน

ตำรวจจะได้ควบคุมตัวทั้งสองคน
ก็คืออาร์มกับต้องไปที่โรงพัก
ไปทำยังไงไปทำให้ส่างเมาก่อน
แล้วก็จะสอบถามหาสาเหตุต่อไปต่อไป
เพราะว่าตอนที่เอาไปยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย

ให้เพื่อนมายืนจ้องหน้ากันจำกันได้หรือยัง
อาจจะจำไม่ได้เพราะว่านบเนี่ยเจ็บหนักหน้าบวมหมดเลย